ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการนะคะของการคัดแยกปรายศนีย์นะคะ
จากแฟนบอลนะคะที่ส่งมาทายผลฟุตบอลโลกนะคะ
ต้องบอกว่าคัดแยกไปเรียบร้อยนะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะคะยืนยันรับรองเลยนะคะว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ
คือจริงเนี่ยเขาได้มีการคัดแยกปรายศนียบัตรเรียบร้อยตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะมีแฟนส่งมาร่วมชิงโชคกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงทำการคัดอยู่หลายวันเลยนะคะ
ในที่สุดก็มีปรายศนียบัตรที่ไทยว่าอาเจนติน่าเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
ทั้งหมด สี่สิบสี่ ล้านฉบับค่ะ
รวมทั้งได้พิมพ์โปสตการ์ดนะคะออนไลน์ของผู้ที่ทาย
ทีมแชมป์ถูกต้องจากแอปพลิเคชัน
พร้อมโพสต์นะคะในรูปแบบของปรายศนียบัตร
ส่งเข้าคลังไทยรัฐครบจำนวนนะคะเลขสวยมาก
ฟังดีนะคะจำนวนทั้งหมด ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสิบสี่ ฉบับ

รวมทั้งสิ้นนะคะ สี่สิบเก้า ล้านฉบับที่ทายถูกต้องนะคะ
และล่าสุดสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

เขาได้นำปรายศนียบัตรนะคะที่ทายถูกมากองรวมกันตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำการคละค่ะ

ก็โปรยเพื่อให้มันกระจายออกไปค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการทำการคละเป็นวันแรกค่ะ
โดยมีศิลปินหนุ่มปังมากคนนี้มา
เจ้าของเพลงฮิตเจ็ดสิบห้าล้านวิว
น้องการทัศนะมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยนะคะ

ซึ่งทางด้านน้องการนะคะเผยความรู้สึกว่า

กองไม่เคยไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้

ที่ได้รับรางวัลมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทอย่างที่
ไปนะคะ เงินสด ห้า ล้าน รถยนต์ป้ายแดงอีก สอง คัน โอ้โห อีกเพียบนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้องบอกนะว่าใคร

หลายได้รับรางวัลแล้วอย่าลืมจ้างน้องการคนนี้นะคะจะไปเป่าคาถาคุณแผน
เพิ่มความปังให้ปังปังไปเลยจ้า
โอ้ดีใจมากครับเป็นครั้งแรกเลยครับ

จะให้มาร่วมเป็นสักขีพยานในการแบบว่า
ทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ย

วันนี้เรามาตรงนี้สดแล้วผมตื่นเต้นมากครับ
ต้องบอกว่าหลายล้านฉบับมากเท่าไหร่นะ
ล้านฉบับเพราะฉะนั้นใครที่

เราคัดมาแล้วนะครับคัดคนที่ตอบถูกนะครับ
คือแบบโอ้โหหลายสิบล้านมาก
เพราะฉะนั้นใครที่ทายผลว่าเป็นอาเจนติน่าเนี่ย
ต้องอย่าลืมร่ายคาถามนต์พ่อกลวยไว้เลยนะครับผม
ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้ที่ได้รับรางวัล สิบห้า ล้านบาทเลยนะครับ
ต้องถือว่าด้วยความที่ว่าแนะนำแล้วกัน
ถ้าสมมุติว่าได้แล้วก็อย่าลืมจ้างกันทัศนะไปร้องเพลงด้วยนะครับผม
ได้เลยนะคะน้องการแล้วน้องการนี่คือปังมากนะคะ
เสร็จจากเราเสร็จปุ๊บนะคะไปสถานทูตนะทำวีซ่าเขาจะไปอังกฤษ

คือเป็นปีทองของคนแบบว่าดวงเฮงขนาดนี้มาเป็นสักขีพยานนะคะรับรองว่าปังแน่นอน